ศคนนี้ยิงเพื่อนอศด้วยกันเสียชีวิต

อยู่ฐานปฏิบัติการเดียวกันทำไมอะยิงกันเองทำไมอะคุณผู้ชม คือโอ้โหไม่น่าเกิดในเรื่องแบบนี้ มีปัญหาอะไรกัน

อาสาสมัครเกริงศักดิ์มณัฐพิทักษ์ชัยอายุสามสิบสองปี
คนนี้ถูกยิงเสียชีวิตในฐานปฏิบัติการเลย
ส่วนผู้ก่อเหตุคืออาสาสมัครวีรชัยมุกดอกไม้อายุ สี่สิบสี่ ปี
ทั้งคู่เนี่ยเป็นอาสาสมัครชุนขออภัย
อาสาสมัครชุดคุ้มครองตำบลเปียนอยู่ฐานเดียวกันเป็นเพื่อนรักกัน
อาสาวีรชัยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นคนก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วบอกว่า
วันเกิดเหตุก็เข้าเวรกับเริงศักดิ์นะครับ
ก็ทำงานอยู่ด้วยกันมีปากเสียงทะเลาะกัน

แซวว่าเขาเนี่ยโดนแล้ว

เพราะว่าเพิ่งไปหย่ากับเมียมาหมาดไง
โมโหครับโมโหวีรชัยนะฮะวีรชัยก็เลยยิงใส่เริงศักดิ์เลยนะครับ
เข้าลำตัวเสียชีวิตญาติของผู้ก่อเหตุมารอเยี่ยมนะครับ
ยืนยันว่าสาเหตุก็เกิดขึ้นตามข่าวนั่นแหละนะคือแม่มีการชอบพูดแบบ
พูดเหมือนคล้ายลักษณะเยาะเย้ยนะครับเรื่องที่ผู้ก่อเหตุถูกภรรยาทิ้งเลิกกันไป
พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกพูดทุกวันนะครับจนผู้ก่อเหตุโมโหแล้วก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุเคยเล่านะฮะให้ที่บ้านฟังบ้างว่าหลังก่อเหตุนะครับผู้ก่อเหตุก็ออกจากฐานนะครับ
โทรให้เพื่อนมารับแล้วก็พาไปมอบตัวไม่ได้หนีนะเขาบอกว่า

สวีรชัยนะครับไป ควบคุมนะครับในห้องขัง
แล้วก็รวบรวมหลักฐานดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่น
แต่จะเจตนาหรือไม่นั้นรอผลการสอบสวนอีกครั้ง
แล้วก็ก่อนเข้าห้องคุมขังนะครับอสวีรชัยก็เดินไปคุยกับญาติ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คุ้มกันอย่างแน่นหนาครับ